เชียงรายตอนนี้หัวขโมยออกอารวาสค่ะ
แล้วเวลาขโมยเนี่ยจะเลือกเฉพาะรองเท้าเท่านั้น
แล้วเวลาขโมยรองเท้าก็จะขโมยข้างเดียว
เจ้าของรองเท้าถึงขั้นต้องเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาประกาศตามหาเลยค่ะ
ประกาศตามหาถ้าเกิดว่าไม่เอามาคืนเดี๋ยวจะแจ้งความจับไอ้ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวไอ้พี่ก็มองหาคน ไม่ใช่คนเหรอ?
ไม่ใช่คนมาเป็นตัว มาเป็นตัวผู้ต้องหารายนี้มาเป็นตัวนะคะ เอ้า
เจ้าสี่ขาตัวนี้แหละค่ะหมาสีน้ำตาลตัวนี้คุณผู้ชม
นี่ค่ะมันเข้ามาที่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือคริสตจักรธารพรแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
มาขโมยรองเท้าของคุณดำรงตะมอนเป็นศิษยาพิบาลของคริสตจักรนะคะ
คือคุณดำรงเนี่ยนั่งทำงานอยู่ข้างในแล้วมารู้ตัวอีกทีว่ารองเท้าเหลือข้างเดียว
แล้วจะบอกว่ารองเท้าแตกคู่นี้เป็นคู่โปรดเมียรักซื้อให้ซะด้วย
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดไปดูหน่อยซิว่าใครมาขโมย
ถึงบางอ้อเลยหัวขโมยคือหมานั่นเองนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมาของใครเหมือนกันแต่ไม่ได้ถือโทษโกรธเครื่องแต่ประการใด

นี่มัน อุกอาจมากนะ คนร้ายรายนี้ ไปแล้วอืม
มาถึงหน้า ประตู คนร้ายตัวนี้ เออตัวร้ายตัวนี้ นะคะ เอ่อ ไม่ใช่คนดีกว่าครับ ฮะ
คุณดำรงบอกว่าก็ไม่ได้โกรธนะเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของหมา
ไม่ได้โกรธหรอกเว้ย ใช่ไม่ได้โกรธแต่กัดฟันกรอดเลยนะคะ
นี่ค่ะเอาคลิปกล้องวงจรมาโพสต์ในเฟซบุ๊คแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าอยากให้อารมณ์ขันกันประกาศให้หัวขโมยสี่ขา
รายนี้นำรองเท้ามาคืนมิฉะนั้นแล้วจะไปแจ้งความจับนะคะ
แต่นี่คุณผู้ชมหลังจากที่โพสต์ได้ไม่นานปรากฏว่ามีคนเข้ามา
ให้ข้อมูลในคอมเมนต์ค่ะบอกว่านี่นี่นี่คุณดำรงคุณไปดูนะไปดูบ้านที่อยู่ห่างจากคริสตจักรเนี่ยสักประมาณร้อยเมตร นี่ บ้านหลัง นี้แหละค่ะหลักฐานเจ้าของบ้านเนี่ยเอารองเท้าแล้วรองเท้าแตะเฮ้ยนี่ หลัก ฐาน
รองเท้าบูธ นี่ บูธก็เอาแล้วเลือกข้างเดียวด้วยนะ ฮะบูธ ก็เอาเหรอ เฮ้ยพี่ โอ้โ ฮ
คาบมาข้างเดียวมาวางแบบเนี้ยเจ้าของหมาตัวเนี้ยเจ้าของบ้านหลังเนี้ยนะคะ
ถึงขั้นต้องเอารองเท้าที่ไอ้เจ้าหมาสีขาวเมื่อสักครู่เนี่ยมันฆ่าไปเนี่ยเอามาวาง
เอามาวางคืนให้กับเจ้าของเผื่อใครผ่านไปผ่านมาถ้าเป็นเจ้าของก็มารับคืนไปนะคะ
เพราะหมาตัวนี้มันชอบไปคาบรองเท้าจากที่อื่นแล้วเอากลับมาที่บ้าน
แล้วเนี่ยค่ะแล้วใครเดือดร้อนคะเจ้าของรองเท้าเดือดร้อน
แต่ทุกคนก็พยายามที่จะทำใจว่าเข้าใจมันแหละมันชอบแบบเป็นพฤติกรรมของหมานะ
ชอบคาบรองเท้าแบบนี้นะคะฟังเสียงเจ้าของหน่อยไหมเชิญค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ผมก็ไปดูนะครับไปดูที่ที่ที่ที่บอกนะครับ
ก็เจอรองเท้าตัวเองจริงเลยนะครับอยู่ที่นั่นแล้วก็มีรองเท้าอีกหลายข้างเลยนะครับ
ย้ำว่ามีหลายข้างนะครับไม่ใช่คู่นะครับก็คือมีข้างเดียวนะครับ
ที่เจ้าของบ้านเขาก็วางเรียงให้ก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธเจ้าของสุนัข
หรือไม่ได้โกรธเจ้าสุนัขนะครับเพราะรู้ว่าเป็นธรรมชาติของสุนัขที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ทุกเรื่องถ้าเรามองเป็นมุมบวกนะครับมองเป็นเรื่องน่าขำ

คุณดำรงน่ารักมาก Positive Thinking นะคะ ใช่

คู่ละห้าพันบาทเพราะเอาไปข้างหนึ่งเนี่ยสองพันห้านะ

รองเท้าทุกคู่ถ้าคุณสังเกตเมื่อกี้เป็นข้างขวา

ผมสังเกตอยู่ ให้มาเอาอีกข้างหนึ่งไปเถอะ
อย่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจไปมากกว่านี้เลย ค่ะ